เพราะมันมีทุกที่เลยบนพื้นที่หัวเนี่ยค่ะ

กองทัพเห่ามาบุกหัวหนูน้อยคนหนึ่งค่ะผู้หญิงด้วย
สุดท้ายแล้วชาวเน็ตบอกว่าเอานะเลือกเอาสองวิธี
เผากับโกนเจ้าของ
เจ้าของคลิปเลือกแบบไหนดูกันค่ะ

ถ้าไม่หายก็คือถ้าไม่จุดไฟเผาก็คือโกนใช่ไหม

คือชาวเน็ตเขาก็ให้เลือกเอาอะ
นี่ค่ะ สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงค่ะ เออสุดท้ายแล้วน้องต้องโกนผมนะคะ คนที่โกนให้เนี่ยเป็นผู้ปกครองผู้หญิงเหรอฮะ โอ้ อืมอืมอืม
เขาก็ยังพูดเลยนะได้ยินไหมสักครู่เมื่อสักครู่เขาบอกว่าดีแล้วตัดสินใจถูกแล้วที่โกนอะ
ถ้าไม่โกนเอาจริงเห่าดูด มันก็จะอยู่ในหัวเราอย่างนี้
แล้วมันก็จะดูดเลือดน้องไป
ใช่ไหมคะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคอย่างอื่นมาอีกหรือเปล่า

ไอ้ขาวนี่คือคือเห่าถูกไหม?

อันนี้เห็นไหมไม่ได้พูดเวอร์นะว่ามันเป็นกองทัพเลยจริงเห็นไหมคะ

คลิปนี้คนมาดูเยอะมากเลยนะคะ
แต่โกนหัวไม่เป็นไรช่วงนี้อยู่บ้านอยู่แล้ว
ใช่รักษาให้หายนะคะ